ดูกันหน่อยกับลีลาสเต็ปแดนของพลทหารท่านหนึ่งนะครับ
ไม่รู้ว่าไปเก็บกฎจากการฝึกหัดฝึกฝนมาหรือเปล่า
โอ้โหโชว์ลีลาสเต็ปแดนที่เล้าใจมาก

ข้างหลังพี่มันกว้างมันโล่ง

นี่แหละครับเป็นลีลาของพี่ทหาร
ท่านหนึ่งนะครับอยู่ในช่วงของการฝึกหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจนะแต่อาจจะเป็นช่วงของการทำกิจกรรมร่วมกัน

ผมว่านะมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะ
ที่จะทำให้พลทหารนั้นหายเครียด

อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข
ได้ปลดปล่อยนะได้ทำอะไรที่มัน

ก็มีความสุขกันไปพริ้วเชียว
โอ้โหนี่ถ้าเต้นอย่างนี้นะครับ
แม่ไม่เกินสองเพลง

เพลงที่สามเนี่ยน่าจะมีอาการชักกระตุกแล้ว
ไม่มันเป็นความสนุกของคนชอบเต้น

ฉีกแข้งฉีกขา ไม่มีใครมา
มีใครเบียดไงคือปกติถ้าเราไปเต้นข้างหน้า